ตำรวจสภสามพรานจังหวัดนครปฐมติดตามจับกลุ่มตัวมือปืนที่ก่อเหตุฆ่าสามศพคาวงเล่าได้แล้วนะครับ
โดยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางชาวบ้านที่มารอดูหน้าผู้ต้องหาจนเกือบถูกรุมประชาทัน

พี่ก็มีลูกมีเมียแล้วอะทำไมพี่ไม่คิดมั่งพี่ไม่เห็นใจหนูมั่ง
หนูวางแผนอนาคตมากันเนี่ยหนูจะแต่งงานกันแล้วพี่รู้บ้างไหม
แล้วพี่มาจับอนาคตแฟนหนูอย่างนี้แล้วหนูจะอยู่ยังไง
นางสาวพันธิราชหอมตาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กล่าวความในใจต่อหน้าผู้ต้องหาด้วยความเสียใจ
หลังแฟนนุ่มของเธอคือนายฤทธิเกียรติปู่มั่นถูกนายธีรพงศ์พิมพาอายุ ยี่สิบสาม ปี
กราดยิงอย่างอุกอาจพร้อมเพื่อนอีกสองคนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนสามทุ่มครึ่งของเมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมมีผู้บาดเจ็บสาหัสสามราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ทั้งหมดเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือนายอนุรักษ์โชระเวกอายุ สามสิบสาม ปี นายฤทธิเกียรติปู่มั่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
และนายวัชระเกตบุญลืออายุ สามสิบสี่ ปี ด้านตำรวจรวบตัวผู้ต้องหาได้ทันควัน
พลตำรวจตรีกฤษณะทรัพเดชรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
นำตัวนายธีรพงศ์พิมพาผู้ต้องหามาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรสามพราน
หลังตำรวจรวบตัวได้ที่บ้านแฟนสาวในอำเภอนครชัยศรี ผู้ต้องหารับสารภาพว่า
อาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่ทำขึ้นมาเอง
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาเคยถูกดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่า
และเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มาก่อเหตุอีกครั้ง
จากการสอบสวนทราบว่ากลุ่มของผู้ตายได้ตั้งวงดื่มสุรากันอยู่หน้าห้องเช่า
นายธีรพงศ์ผู้ก่อเหตุก็ตั้งวงดื่มสุรากับพวกอีกกลุ่มบริเวณหน้าห้องเช่าใกล้ๆกัน
ต่อมาเพื่อนกลุ่มผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปถามกลุ่มผู้ตายว่ากินเหล้ากันเสียงดังไปหรือไม่
ด้านกลุ่มผู้ตายบอกว่าไม่เป็นไรทางนี้ก็เสียงดังเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก
เมื่อบทสนทนาจบลงนายธีรพงศ์ยังเดินกลับไปไม่ถึงวงเล่าของตัวเองด้วยซ้ำ
ก็ได้เดินย้อนกลับเข้าไปยิงใส่กลุ่มผู้ตายทันทีทั้งหมดเจ็ดนัดแล้วก็หลบหนีไป
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเปิดเผย
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพว่า
ได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พกพาในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

อีกทั้งคดีนี้มีอัตราโทษสูง
จากนี้จะต้องนำตัวผู้ต้องหาส่งฝากค้างต่อสารต่อไป
ผู้ต้องหาก็เป็นเดือดเป็นแค้นแทน
กลุ่มคู่อลิของผู้ตาย
ก็เดินมาใช้ปืนยิง
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้อง นำตัวผู้ต้องหา
ไปยื่นคำร้องขอให้สารขังระหว่างสอบสวน
แล้วก็จะต้องสอบสวนต่อไปเพื่อพิสูจน์ความผิด

คดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
หลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านเพื่อนและญาติพี่น้องผู้เสียชีวิตที่มาดูเหตุการณ์
ต่างตะโกนด่าผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้น
บางส่วนปรีเข้าไปที่รถตำรวจเพื่อจะรุมประชาธรรม
แต่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้

พัชรวรินทร์พัชรปภานันทร์
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน